ถือว่าเป็นศึกที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ
ในสัปดาห์นี้เพราะว่าเป็นศึกใหญ่ในรอบปีเลยครับ
ก็จับสลากผู้โชคดีที่ร่วมนะครับ
ผู้โชคดีนะครับก็เป็นของนายธีรพักษ์แทร่แต้นะครับ
บ้านครูแปลงก็รับแพ็คเกจทัวร์สองที่นั่ง
มูลค่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือว่า สามแสนห้าหมื่น บาทครับ
เน้นย้ำนะครับมีนักมวยไทยขึ้นสังเวียนสองคนนะครับ
ศึกที่ญี่ปุ่นวันพรุ่งนี้ก็คือ
ยอดแสนไกรแฟร์เทคแล้วก็รถถังจิตเมืองนนท์
ส่วนไฮไลท์นะครับการป้องกันแชมป์โลกสี่คู่นะครับ
โดโฟลยังเจอกับชินยะอาโอกิสมจิ้งหนานนะครับ
ป้องกันแชมป์โลกสตอเวทกับแองเจล่าลีออลลาเอ็นซานะครับ
เจอกับเคนฮาเซกาวะภาคสองแล้วก็มีเควินบิลออน
เจอกับบีเบียโนเฟอร์นันเดสนะครับนี่ก็เจอกัน สามสี่ ภาคแล้วนะครับ
แล้วก็ยังมีการเปิดตัวดิมิเทียสจอนซันรวมถึงเอ็ดดี้อาวาเรสด้วยครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับถ่ายทอดสดในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้
จริงมีสามช่วงนะครับช่วงแรกเน้นย้ำกันหน่อยนะครับ
แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีเป็นต้นไปนะครับ